ถึงหลายคนก็อยู่ต่างจังหวัดกัน
แล้วมาทำงานในกรุงเทพอย่างดิฉันก็คนหนึ่งเหมือนกัน
โอกาสดีจังหวะเหมาะก็กลับไปหาญาติผู้ใหญ่ที่ต่างจังหวัด
ศรีสะเกดบ้านคุณไงถูกต้องเลยคุณชนะเธอ
คนนี้เหมือนกันกลับบ้านไปหาคุณยายทวด
ตอนที่จะลาคุณยายทวดกลับมาทำงานที่กรุงเทพ
ทวดบอกไม่อยากให้ไปเลยจ้า
กลับก่อนนะ เดี๋ยวมาใหม่ ได้ไหม นะ ไปคงจะทำไงได้ล่ะก็บ้านอยู่โลนี้ อืมเดี๋ยวก็มาหาบ่อยๆนะ
เดี๋ยวไปทำงานหาเงินก่อนนะ นะ

คุณก็
ไม่ไป ไม่เอาไม่ร้องไม่ร้อง
อย่าร้องเดี๋ยวหนูก็กลับมานะ
นะนะนะ แม่
เอาไม่ร้องไม่ร้อง พ่อคุณไปแล้ว โอ้ คุณยายทวดค่ะ

แล้วก็รู้สึกเห็นใจคุณยายทวดเหมือนกันนะ

คุณยายทวดบอกว่ามันอบอุ่นไปแล้ว
ในความรู้สึกคงเหมือนลักษณะเหมือนผูกพัน
เห็นเหรนกลับมาก็อยากจะให้อยู่ด้วยกันไปนาน
ใจมันคิดถึงมันผูกพันมันรู้สึกอบอุ่นไปแล้ว

ยายก็เหมือนทำใจว่าอ้าวก็บ้านเขาอยู่นู่นนี่

อะเออแต่ก็เศร้าเหมือนกันถ้าเหรนจะกลับไปโอ้เข้าใจนะเพราะว่าดิฉันเองก็หัวอกเดียวกันกับคุณหลานนี่เลย เวลากลับบ้านไป ใช่ไหม
๑๐๖ปีนะคะ
ทวดท่านนี้อายุหนึ่งร้อยหกปีนะคะ อ้าวเห็นบอกว่าคนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ย

คะเ ห็นไหมมีถ่ายรุ่งถ่ายรูปคู่กันนิดนึงนะคะนี่สะท้อนถึงความรักความผูกพัน นะแสดงว่าตอนที่เด็กๆอะเขาอาจจะโตมากับคุณยายก็ได้ อืมเออ เห็นคลิปอย่างเงี้ยนึกถึงตอนเรากลับบ้านแล้วแม่แม่ผมอย่างงี้เลยนะ คุณแม่ซึ้งไม่อยากให้คุณมาทำงาน

ไม่ได้เสียใจที่จะกลับแต่เสียใจที่คุณมา
ให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะ
ครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะ

ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ